เรื่อง นี้ค่ะ เรื่องขโมยขโจรคราวนี้บุกมาถึงที่วัดค่ะ มาขโมยตังค์ที่ไหนรู้ไหม เงินพุ่มกฐิน เอาไปเลย มีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดด้วยค่ะ เดี๋ยวไป ดูกันนะครับครับที่ไหนฮะ อือฮึ ครับ

คือเขามาดิฉันไม่รู้ว่าเขาตั้งใจยังไงสุดท้ายเขาทำบาปไปแล้ว
เพราะว่ามาขโมยเงินพุ่มกระถิ่นไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทคุณ
เดี๋ยวคุณผู้ชมคอยนับนะว่าเขาฉกกี่รอบ
ใช่ นี่นี่ ฉกแบบไม่หยุดเลยเนี่ยเดินเข้ามาแล้วเดินเข้ามาแล้ว
วัดนี้เนี่ยคือวัดชะอำคีรีอยู่ที่เพชรชบุรีนะคะ
เข้ามาด้านในกล้องในวัดเนี่ยก็จับภาพ
เดี๋ยวผมนับให้ว่าฉกกี่รอบคุณเล่าขับไปรอบหนึ่ง
ใช่ ถูกต้อง ยกหนึ่ง
ที่แรกก็มองไกลเอ๊ะหรือว่าจะทำบุญอ๋อเปล่า
ตอนแรกมือไม่ได้มีแบงค์เลยแต่พอออกมามือมีแบงค์ติดมาด้วย
นี่ยกสองเพราะว่าเมื่อกี้หันมามองนิดหนึ่ง
นี่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ที่ผ่านมา
เอาจริงนะพอเห็นภาพนี้
นักข่าวของเราไปถาม ไปคุยกับพระลูกวัดชะอำคีรีนี่แหละครับ
พระปามพระปองสิทธิ์บอกว่าไงรู้ไหม
บอกว่าจริงนะท่านเจ้าอาวาสน่ะ
ท่านออกไปอบรมกรรมฐานนอกวัด
แล้วพระลูกวัดเองก็มาทำงานที่วัดด้านล่าง
ดังนั้นบนกุฏิปลอดคนค่ะไม่มีพระอยู่
เงินที่ชาวบ้านมาทำบุญก็ปกติทำแบบนี้อยู่แล้ว
เอ๊ะทำไมไม้ไอ้ที่ติดเงินกระถิ่นนะคุณ
มันตกอยู่สิบเจ็ดอัน

ถ้าส่วนใหญ่คนมาทำบุญก็ต้องเหน็บเงินแล้วค่อยเอาไม้ไปปัก
แต่คราวนี้อยู่คนจะไปปักแต่ไม้มันไม่ใช่
มันไม่ใช่ทีนี้พอเห็นไม้ตกอยู่สิบเจ็ดอันใช่ไหม
เจ้าอาวาสทำยังไงไปเปิดกล้องวงจรปิดดูซิ
นี่ไงเห็นตั้งแต่เข้ามาในวัดเลยค่ะ
เดินขึ้นบันไดมาไปที่พุ่มกระถิ่น
แล้วเห็นจนกระทั่งลงบันไดหนีไปทางหมู่บ้านชะอำ
พฤติการทั้งหมดเลยฟังพระปามหน่อยนะคะ
พระลูกวัดนะครับพระในวัดเนี่ยเขาที่ยังไงข้างล่างใต้ถุนวัดเนี่ย
เขาบอกว่าเห็นผู้ชายคนนี้เดินอยู่ในบริเวณวัดเนี่ย หลายรอบแล้วก็ประมาณช่วงบ่ายสามครึ่งประมาณนั้นนะครับแล้วก็ประมาณช่วงสี่โมงเขาก็เดินขึ้นมาบนวัด แล้วก็มาอยู่ตรงนี้สักประมาณนาทีหนึ่งเหมือน
กับดูว่ามีใครอยู่อะไรในวัดมั่งประมาณสี่โมงห้าทีเขาก็เดินเข้าไปในพุ่มเลย คือเขาไม่

แล้วก็ไปดึงปัจจัยเป็นแบงค์ร้อยครับ ประมาณพันเจ็ดครับหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาท ได้ได้ไปเท่าไหร่ครับ พันเจ็ดเอาไปกี่ยกนะคุณ
ยกฮะเจ็ดยกเจ็ดรอบผมนับอยู่นะฮะ ค่ะ

จริงธรรมดาแบบขึ้นสวรรค์ชั้นเจ็ดใช่ไหม
แต่คราวนี้ตกนรกเจ็ดขุมเลย
ถูกต้อง เพราะว่าพอหยิบไปแล้วรอบหนึ่งนะ
หันมองไปมองมาเอาเดินกลับมาหยิบใหม่
หันไปมองไปมองมาเดินกลับมาหยิบใหม่

เออแล้วใส่กระเป๋าแบบนี้สบเข้าไปอย่างนี้ฮะ
ใช่ค่ะอายุไม่น่าจะเกินสี่สิบปีสูงสักประมาณ๑หกสิบผิวดำแดงแบบนี้
ถ้าเกิดว่าเห็นแล้วเนี่ยแจ้งได้นะแจ้งไปที่สพชะอำได้

ผู้กำกับบอกว่าตอนนี้ให้ชุดสืบเร่งตามตัวผู้ชายคนนี้
มาดำเนินคดีทางกฎหมายต่อไป

แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของทางธรรม แบบนี้นี่ลักขโมย